อีกหนึ่งคลิปที่แชร์กันเยอะนะคะคือฮากันบนโลกโซเชียล
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ Times Square จตุรัสที่นิวยอร์กเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ว่าหนุ่มคนนึงเขาไปแฮ็กจอ
จากมือถือเนี่ยยิงภาพขึ้นไปจอที่ Times Square เอ๊ะ เป็นยังไง

ยังไง
จากคลิปเนี่ยทำเอาหลายคนงงเลยนะคะ
แล้วก็สงสัยว่าหนุ่มคนนี้สามารถส่งภาพตัวเองไปยังจอโฆษณา
โดยใช้เพียง ไอโฟน แผงวงจรแล้วก็ตัวรับสัญญาณได้อย่างไร
วิธีการเนี่ยคือเขาก็ถ่ายคลิปไว้ก่อน แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆจอ แอล อี ดี เนี่ยนะคะ พอไปใกล้จอ
ที่เป็นจอโฆษณาไหนเนี่ยภาพจากในจอก็จะถูกแทรกเป็นคลิปวิดีโอจาก ไอโฟน แทน
คลิปนี้แชร์กันเยอะผู้เข้ามาคอมเมนต์กันมากนะคะ
บอกว่าไม่ว่าจะใช้วิธีไหนในการแฮ็กแต่ก็ไม่ควรทำ
หรือบางส่วนก็สงสัยว่า เอ๊ะ นี่ตัดต่อหรือเปล่านะ

สงสัยมากนะคะว่ามันเป็นไปได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ทุกจอเลยเห็นไหมคะ โอ้โห
ถ้าเป็นไปได้จริงนี่ก็น่าตกใจน่ากลัวนะ
เพราะว่าใครจะทำอะไรก็ได้เลยนะ
ซึ่งแน่นอนค่ะเกิดเป็นประเด็นแบบนี้นะคะ

คลิปที่เห็นอยู่นี้เป็นไวรัลคลิปโฆษณาเท่านั้นค่ะ
ถูกอัพไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อย
หรือกว่า ห้า ปีมาแล้วนั่นเองนะคะ
ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าโฆษณาที่กำลังเล่นอยู่ในจอ

ไม่สามารถยิงแทรกภาพไปโชว์ในจอโฆษณาได้จริง
ข่าวนี้เป็นข่าวมั่วนะคะ
มันไม่สามารถที่จะแบบไปยิงขึ้นไปได้
เขามีระบบของเขาหลังบ้านแน่นหนา
จอพวกนี้ก็มีมูลค่าอืมนะคะข่าวมั่วนะคะ ไม่ใช่ข่าวจริงไม่ต้องตกใจไป ค่ะค่ะ